ถามพี่หนูตีเกิดอะไรขึ้นทำไมลงแป้งเยอะ
มีคนมายืนขอขูดขอหวยหน่อย

พี่หนูตีแกจะตอบเฟซบุ๊คกลางวันได้ไหมคะ

มีโอกาสได้ทำงานกับกลุ่มละคร

ต้องทิ้ง ต้องทิ้งตุลิงตุลิง

ไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร
คุณคิวร้อง ร้อง